คนนี้โล่งอกโล่งใจสบายใจแล้วค่ะ
สำหรับน้องแก้วจริญญาตอนนี้เคลียร์เรื่องบ้านไปได้เยอะแล้วนะฮะ
ส่วนเรื่องวันเกิดที่ผ่านมาก็ฉลองแบบเรียบง่ายกับสามีสุดที่เลิฟโทนี่รากแก่นค่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยคนสร้างบ้านจะเข้าใจกันดีนะช่วงนี้นะ
โดนทั้งแบบโดนโกงบ้างล่ะผู้รับเหมาหายตัวบ้างล่ะ
ตามเอาเงินคืนก็ไม่ได้แล้วบ้านเขาตั้งใหญ่ตั้งโตคุณผู้ชมนะ

ล่าสุดแก้วจริญญาต้องขอใช้คำว่าปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นใหม่
คือไม่รู้จะทำยังไงจริงก็ต้องพูดกับตัวเองว่าปล่อยวางแล้วกัน
ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
เหลือแค่นิดหน่อยรายละเอียดก็จะสมบูรณ์แบบตามที่หวังไว้แล้ว

เธอก็ถูกเพื่อนแซวเหมือนกันว่าอุ้ยบ้านหลังนี้ทำใหม่มาคล้ายกับคาเฟ่

อยากจะแบบว่าเข้าไปเช็คอินเพื่อนบอกมาแบบนี้

ค่าผ่านทางเอาต้นทุนคืนหน่อย
อยากจะมาเช็คอินบ้านฉันเหรอได้เลยนะ
ส่วนวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีของแก้วนะ

ก็ไปทานข้าวตามภาษาสามีภรรยาแบบเรียบง่าย
ของขวัญวันเกิดก็คือบ้านหลังนี้แหละค่ะ
ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วจ้า

ดีใจมากดีใจที่ตัดสินใจทำต่อ
ทุกคนแบบเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่เปิดพร้อม

ทุกที่ในบ้านคือต้องถ่ายรูปได้
เฟอร์นิเจอร์เข้าอะไรหลายอย่างทุกอย่าง
ให้มันแบบว่าสะดวกสบายก่อนแล้วค่อยให้ทุกคนมา
เรามีซาวน่าเรามีแบบว่ามีอ่างแช่ออนเซนด้วย
เราก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บค่ารายเดือนดีกว่า
ความคิดจริงเพราะว่าเราสร้างบ้านมาเยอะไง

ใกล้จะเสร็จพอดีในวันเกิดอะไรอย่างนี้
เราก็เลยรู้สึกว่าต้องฉลองซะหน่อย
เราจะต้องไปโฟกัสที่บ้านก่อนนะตอนนี้อะไรอย่างนี้
เราก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ย เราก็ต้องประหยัดนิดนึงในช่วงนี้
เอาเงินไปเทให้กับทางนั้นก่อนให้มันเสร็จไป
แล้วนะจ๊ะปัญหาต่างก็ เคลียร์แล้ว เคลียร์แล้ว